คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยที่เพชรบูรณ์
ข่าวนี้ดูเผินอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าโอ้โหคุณพ่อคนนี้รักแมวยิ่งกว่าลูกของตัวเองหรืออย่างไร
แต่จริงแล้วดูให้ลึกมันไม่น่าจะใช่มันน่าจะมีเรื่องของความเมาเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ
คือพ่อเมาแล้วลูกก็เหมือนก็เมาด้วยเหมือนกัน
แล้วก่อนหน้านี้ลูกเคยขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้วพาแมวไปด้วยแล้วแมวมันหาย
แล้วพ่อก็ตะโกนถามหาแมวไงแล้วก็ขู่จะฆ่าลูกไง
ลูกท้ายิงเลยยิงเลยฆ่าเลย พ่อยิงลูกจริงๆลูกตายนะคะ
ลูกตายคาที่นะคะบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าด้วงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ตำรวจสพหนองไผ่ไปตรวจสอบค่ะพบศพนายเกษมอายุสี่สิบสามปีนอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์หน้าบ้าน
ถูกยิงเขาที่หลังนัดหนึ่ง ผู้ก่อเหตุคือพ่อแท้ๆค่ะ นายบุญสืบอายุเจ็ดสิบ ยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
ยอมรับว่าใช้ปืนแก๊ปยาวยิงลูกชายจนเสียชีวิตช่วงค่ำเมื่อวาน
วันนี้ญาตินำศพของนายเกษม ไปสวดพระพิธรรมที่บ้านนะคะ เราได้คุยกับนางโสพินโอ้โหนี่คือแม่ของผู้เสียชีวิตและเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุ
เล่าว่าเช้าวันเกิดเหตุลูกชายเมา อุ้มแมวที่ชื่อแพนด้า ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วขี่ออกไปข้างนอก
ไปประสบอุบัติเหตุอยู่ในซอยในหมู่บ้านอะ แมวมันกระโดดหนีหายไปค่ะ ตกค่ำ แม่บอกว่าลูกชายกำลังจูงรถจักรยานยนต์จะออกไปอีก
ก็เลยเข้าไปห้ามกลัวจะทำรถจักรยานยนต์ล้มอีกจังหวะนั้นผู้เป็นพ่อโผล่หน้าออกมาจากประตูบ้าน
ถามหาแมว เจ้าแพนด้าอยู่ไหน แล้วสั่งให้ลูกชายอะเปิดใต้เบาะรถจักรยานยนต์หาแมว อ่า
บอกเผื่อแมวมันจะไปหลบอยู่ใต้เบาะรถ ลูกชายก็โมโหค่ะด่าพ่อไปว่าแมวมันจะมาอยู่ใต้เบาะรถได้ไงทั้งวัน
พ่อโมโหด่าลูกว่ากูจะฆ่ามึงอ้าว ลูกท้าอีกยิงเลยฆ่าเลยยิงเลยพ่อหยิบปืน
เล็งใส่ลูกแล้วยิงเลยจริงตามคำท้าของลูก
ตัวแม่บอกว่า ถ้าแม่เดินออกมาด้วยอะ แม่ก็คงจะตายด้วยคงจะเป็นศพที่สอง
ตัวแม่บอกว่าพ่อลูกคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยแล้วเหมือนจะฆ่ากันขู่ฆ่าท้าทายฆ่าเลยอะไรแบบนี้
บ่อยมากด้วยความที่ชอบดื่มเหล้าทั้งคู่คุณผู้ชมพ่อก็ดื่มลูกก็ดื่มและตัวพ่อก็เล่นปืนด้วยนะคะ
ทีนี้ตัวแม่บอกว่าเอาจริงแม่ก็กลัวเคยขู่แม่เหมือนกันจนแม่ต้องไปอยู่บ้านลูกสาวเกือบปีแล้วอะ
แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องแมวอย่างเดียวหรอก
มองว่ามันเป็นเรื่องของความเมาด้วยคือเมาทั้งคู่ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ค่ะ เขาดุมันมันก็บอกเดี๋ยวกูจะฆ่าก็ยิงเอาฆ่าก็ฆ่าสิยิงก็ยิงสิ
เชมไม่ใช่กลัวตายมันยิงเลยมันยิงเลยมันก็บอกเงี้ย
เขาบ่อยอีคำเนี่ยเขาพูดเขาพูดบ่อยนะแม่ก็เห็นถือปืนออกมาโผล่ประตูอะ
แม่ก็ออกวิ่งมาเลย เนี่ยวิ่งข้ามถนนมาเนี่ย วิ่งข้ามถนนมาเสียงปืนปั้ง
แม่ก็แงะไปดูที่หายท้องไปเลยถ้าแม่อยู่แม่ก็โดน แม่ก็เลยหนี แม่วิ่งหนีไง
สุดท้ายแล้วยังไงรู้มั้ยคุณผู้ชมไอ้เจ้าน้องแมวอะเจ้าแพนด้าที่มันหายไปอะ
เจอค่ะ โอ้ยเนี่ยเจ้าแพนด้า แมวลายขาวดำแบบนี้นะคะ
เช้าวันนี้เพื่อนบ้านไปเจอ อุ้มมาส่งคืนให้
แต่เจ้าของยังไงล่ะพี่อุ๋ยเจ้าของก็คือผู้เป็นพ่ออะ
ที่รักมันมากรักแพนด้ามากอะก็ต้องถูกดำเนินคดีใช่ไหม
ต้องไปถูกสอบปากคำถูกดำเนินคดีติดคุกติดตารางแล้วเนี่ย
คือญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าผู้เป็นพ่อจริงแล้วเขาก็ดีอะนะ
แต่พอดื่มเหล้าทีไรจะขี้โมโห ปมเหตุก็เรื่องแมวด้วยก็ส่วนหนึ่งแหละ
เหมือนเข้าใจผิดคิดว่าลูกชายแอบเอาแมวไปปล่อย
ก็เลยทะเลาะกันเคยทะเลาะกันเรื่องแมวมาแล้วรอบหนึ่ง
แต่ครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องเมาด้วยตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาผู้เป็นพ่อนะคะ
ฆ่าผู้อื่นเรื่องของการครอบครองปืนเรื่องของการยิงปืนด้วยค่ะ
ก็หลายข้อหาเลยนะคะโถมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องรักแมว